เช้าเช้าแบบนี้มาตอกย้ำแฟนๆคาราบาวแดงและแฟน
ข่าวเช้าหัวเขียวนะครับคุณผู้ชมครับว่าห้ามพลาดแคมเปญ
สุดยิ่งใหญ่แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนครับ
เปญที่จะช่วยคนไทยไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพปี
ที่สองคุณผู้ชมสามารถร่วมรุ้นและเป็นผู้โชคดีที่จะ
ได้รับ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้านิวคลิกหนึ่งสองห้าจำนวนร้อย
รางวัลน่ะร้อยรางวัลมอเตอร์ไซค์สุด limited style
หนึ่งล้านบาทอีกสามรางวัลทุกเดือนด้วยนะครับ แล้วง่าย
มากเลยนะพี่เบิร์ดคุณผู้ชมค่ะแค่เขียนบีบแล้วก็ส่ง
นี่ อ้าวทำยังไงบ้างคะกติกาง่ายๆค่ะได้รุ้นทั้งคาราบาวแด
แล้วก็คันโซคูณสองเลยเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง นะ
พร้อมชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรบนกระดาษเขียนด้วยลายมือ
นะคะพับเลยใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงนะแล้วบีบให้แน่น ส่วน
อีกวิธีการหนึ่งคือเขียนคำว่าตับพร้อมกับชื่อนามสกุล
เบอร์โทรศัพท์เขียนลงบนกระดาษด้วยลายมือเหมือนกันแล้วก็
พับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วก็บีบให้แน่นทีนี้ค่ะ
ส่งมาได้เลยที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสอง
สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ หรือว่าจะส่งที่กล่องชิงโชคที่ร้าน
ซี เจ มอลล์ ร้านถูกดีมีมาตรฐานรวมถึงร้านค้าที่ร่วม
รายการก็ได้เหมือนกันแคมเปญนี้เนี่ยนะคะเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคม
ที่ผ่านมาจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ และจะมีการ
ประกาศผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซคันแรก ยี่สิบแปด
เมษายนนี้ในรายการตลอดข่าวช่วงเก้าโมงครึ่งของ
ทุกวันรอติดตามกันได้นะคะว่าใครจะได้มอไซคัน
ตัวแบบนี้คุณผู้ชมสินค้าหลายรายการเขาปรับ
ราคาขึ้นไปใช่ไหม แต่คาราบาวแดงเหรอ ค่ะ
เหรียญสิบเหรียญเดียวเหรียญ ห้าสองเหรียญก็ได้ ใช่
หรือจะเหรียญบาทสิบเหรียญพอไม่ต้องไปเพิ่มเหรียญอีก
เพราะว่าคาราบาลยังยืนยันราคาที่สิบบาทเหมือนเดิมครับ
แล้วฝาคาราบาลอย่างที่น้ำแข็งบอกไป
ยังสามารถส่งมาลุ้นรถมอไซค์กับทองล้านอีกด้วย

แดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ